ก่อนหน้านี้เช้าสดใสเคยนำ เสนอภาพของงานศพ ครับ
แต่ว่าเป็นงานศพที่น้ำตาเคล้ากับรอยยิ้ม
ทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งงานศพนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เป็นงานศพที่มีการเล่นดนตรีด้วยนะคะ
โดยคนในวงบอกว่าเป็นการเล่นดนตรี
เพื่อที่จะเล่นส่งวิญญาณ ของมือกลองของวงนี้นะคะครับ
ซึ่งมีชื่อวงว่า Black Rose ค่ะ

เพลงนี้เป็นคำสัญญาของเพื่อนว่าจะมีกันตลอดไป
เพลงความหมายดีด้วยนะครับ นะคะ
เป็นภาพที่บริเวณหน้าเมนวัดทองธรรมิการามหมู่
ที่เจ็ดตำบลท่าทรายอำเภอเมืองสมุทร

ซึ่งวงดนตรีวงนี้มีชื่อว่า Black Rose มหาชัย
เพื่อนในวงอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
รวมทั้งมีวงอื่นด้วยอีกห้าวงค่ะ
ร่วมกันแสดงดนตรีไว้อาลัยแก่นาย
พีรพงศ์บุตรฉ่ำหรือว่าแน็ตอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ
เป็นสมาชิกของวงแบล็คโรสก็คืออยู่ในตำแหน่งมือกลอง

ด้วยเหตุการณ์ก็คือระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
ท่ามกลางญาติมิตรแล้วก็ผู้ที่รู้จัก
คุ้นเคยไปร่วมงานชาปนกิจประมาณสามร้อยคน
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยเสียงดนตรี
ของกลุ่มนักดนตรีที่ไปร่วมเล่นและขับร้องเพลงแนวเพื่อชีวิตนะคะ
ซึ่งนายศิรวัตรโพจำเรินค่ะ
สำหรับนายพีรพงศ์มือกลองมีใจรักดนตรีเป็นอย่างมากค่ะ
เริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เข้ามาอยู่ในวงเมื่อปี สองพันห้า
เมื่อเสียชีวิตลงเพื่อนรู้สึกใจหายนะคะ
เหมือนขาดสิ่งสำคัญเพราะว่าอยู่มาด้วยกันนานมีความผูกพันกันมาก
จึงร่วมกันกับวงดนตรีหลายวงในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
แสดงดนตรีเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
และส่งดวงวิญญาณของผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ อืมนะครับ
ก็หลายงานศพแล้วนะครับที่จะเป็นงานแบบนี้นะครับ
เพื่อที่เขาบอกว่าทางผู้เสียชีวิตต้องการอะไร
ผู้เสียชีวิตมีความสุขแบบไหนก่อนหน้านี้
ชอบรำวงชอบร้องเพลงหรือว่าเป็นนักดนตรีแบบนี้